คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ต้องชวนคุยกันนั่นแหละ
เรื่องของกัญชาอย่างที่ทราบตอนนี้ปลดล็อกกัญชา

หลายคนบอกเออเสรีไปไหมนะ

ถามว่าสูบปลูกขายอะไรพวกนี้ไม่ผิดหรอก

มีการแชร์คลิปคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
แถวแถวถนนตะนาวนะใกล้ใกล้ย่านถนนเข้าสาร
มีผู้ชายคนนึง เอากัญชาเนี่ยไปมวลขาย
อ่าแบบให้สูบกันแบบริมถนนเลย
เอาไปดูนะฮะ บ้องยังเคยดูดเลย เลิกไปนานแล้วล่ะ สมัยวัยรุ่นอะ แต่คนไทยบางคนเขาไม่
เราชอบกิน ใช่ครับเหมือนคนบางคนเขาติดใจกลิ่นเลยอะ ไม่ไม่เราเรา โอ้ยสมัยวัยรุ่นดูดนี่เป็นเป็น ก็เลยเป็น ฟูดเลยอะ ฟูดเลยเออเดี๋ยวนี้ดูดไม่ไหวแล้ว
แก่แล้ว แก่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว

พี่อุ๋ย คะ หัวเราะ หัวเราะท้ายประโยคตลอดเลยค่ะ โอ้โห หัวเราะร่วนเลย
นี่นี่เขายังไม่ได้สักมวลเลยใช่ไหม

หลายคนเขายังไม่ค่อยเข้าใจจริงนะพี่อุ๋ย
คือในแง่ของกฎหมายกัญชาเลยนะ

เพราะตอนนี้กัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
คุณปลูกได้คุณขายได้อะไรได้เขาห้ามไว้อย่างเดียว
ตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาเนี่ยก็คือ

เอาไปแปรรูปไปใส่ในอาหารในน้ำดื่มหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
จะถือว่าเข้าโหมดของสิ่งที่มันเป็นสารเสพติด
แต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกัญชาโดยตรงเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในชั้นกรรมธิการของสภา
กำลังร่างกันอยู่พรบกัญชากัญชงเนี่ย
กฎหมายยังไม่ออกก็มีแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่าง
ที่จะใช้ระเบียบหรือว่ากฎข้อบังคับเอามาบังคับใช้
อย่างเช่นถ้าจะเป็นกลิ่นและควัน
คุณคุณพี่ท่านนี้ที่กำลังซื้ออยู่เนี่ย

อันนี้คุณก็ต้องโดนข้อหาตรงนั้น
แต่ขายกันอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายก็จริง

โอ้โห พี่จะเสรีเกินไปไหมล่ะพี่

ท่านผู้ชมครับนี่เพจกลุ่มร่วมกระตันยูวห้านะฮะ

นี่ฮะ บอกว่าขายอยู่ที่ริมถนนตะนาว

เอากัญชาแห้งมาม้วนใส่ห่อกระดาษมวลยา
ผู้สันทัศน์กรณีเขาเรียกว่าพันลำ
นี่ฮะเอามาขายให้กับลูกค้า
พ่อค้ากับลูกค้านี่ก็แม่
อารมณ์ดีกันทั้งคู่เลยนะครับ

เขาคุยกันต่อด้วยนะฝั่งลูกค้ากับพ่อค้าเนี่ย
ชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้แหละ จริงจริง

แบบเสรีงงๆเลยอะ ใหญ่เลยนะครับ ที่สถานการณ์ที่บ้านดีกว่า โอเคครับเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อย ครับเดี๋ยวไปพีเดี๋ยวไปพี
ลูกค้าบอกชอบรัฐบาลอยู่เรื่องเดียวก็เรื่องนี้นี่แหละ

พ่อค้าบอกแม่ผมก็เนี่ยเขาเปิดเสรีให้เฉย

ท่านผู้ชมครับล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ

นึกว่าเป็นลูกค้าแล้วนอนอยู่ข้าง
เออหรือลูกค้านอนอยู่ตรงนี้
แต่พ่อค้าคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเดียวกับในคลิปหรือเปล่านะ

ดูอวบกว่าไหม เออ ใช่ใช่พี่อุ๋ยไม่แน่ใจ
แสดงว่ามีหลายเจ้าเหรอ แสดงว่ามีหลายเจ้าอะสิ
คือตำรวจก็มากับผอเขตพระนครนะฮะผอ.

ลงพื้นที่ถนนเข้าสารแล้วก็ระแวกแถวนี้

เจอหนึ่งร้านจำหน่ายกัญชาปลีกนะ
ก็ไปแจ้งให้ทราบแล้วก็ขอความร่วมมือ
คือที่แรกก็เถียงกันเยอะอยู่นะประมาณ

ผิดกฎหมายกัญชาอะไรตรงไหน
ทางตำรวจกับผอเขตพระนครก็เลยแจ้งให้ทราบ
บอกว่าอย่างนี้เอาก่อนอันดับแรกเลยนะ
คุณผิดพรบหาบเร่แผงลอยแล้ว
เพราะตรงนี้เขาห้ามขายบริเวณนี้นะ
ไม่ใช่ความผิดเรื่องกัญชาการจะ
จำหน่ายกัญชาก็คงไม่ผิดกฎหมายหรอก

เพราะตั้งขายบนทางเท้าบนถนนเข้าสาร
ร้านค้าหาบเร่แผงลอยถ้าจะขายได้ต้องไปลงทะเบียน
ต้องนะต้องไปขออนุญาต

ครับ ที่สองก็คือไปที่สำนักเทศกิจนะกรุงเทพมหานคร
แล้วก็อยู่แถวบ้าน เอ่อ เอ่อ

ว่า ฟังฟังเก่ง

แล้วก็ทำความเข้าใจกันว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
เดี๋ยวรอกฎหมายกัญชาออกมาใหม่แล้วจะบังคับตรงไหนยังไงบ้าง

เขาขายพัทยาก่อนนะคุณเข็มมาสอน
ขายได้วันหนึ่งทางพัทยาเนี่ยเขาไล่มา

เนื่องจากมีพ่อค้าแม่ค้าคนอื่น

จนต้องขยับหนีกันขยับหนีกัน

ขายหลายรายใช่ไหม

ค่ะโอ้โหก็ขายอยู่หลายลายจริง
ก็ฝากท่านที่กำลังร่างกฎหมายกันอยู่